คุณผู้ชมช่วงนี้นะฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจเลย

เช้ามืดที่ผ่านมาฝนตกเฉยเลย
เพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่เช้ามืดนี้มีฝนตกเนี่ย
มีรายงานอุบัติเหตุเข้ามาเยอะแยะเลย

ตำรวจสนบางบอนรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
รถชนเสาไฟฟ้าที่ปากซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสองทับสอง

ระหว่างเดินทางฝนที่ตกลงมาในพื้นที่เนี่ย
ทำให้รถอาสาสมัครที่จะเดินทางไปช่วยเหลือจุดเกิดเหตุนะคะ
เสียหลักพุ่งชนร้านสติ๊กเกอร์ข้างทางไปอีก
ยังไม่ทันจะไปถึงจุดเกิดเหตุไปช่วยเขาเลย

โดยจุดแรกที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นเหตุรถชนเสาไฟฟ้า

เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
สำหรับสาเหตุเนี่ยคนขับบอกเอาไว้บอกว่า
ถนนมันลื่นก็เลยไม่สามารถบังคับรถได้ค่ะ
ส่วนรถอาสาสมัครที่เกิดอุบัติเหตุไปชนร้านสติ๊กเกอร์เนี่ย
เป็นรถตู้อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ

มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนด้วยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนค่ะ
สาเหตุก็สาเหตุเดียวกันเลยฝนตกถนนลื่นบังคับรถไม่ได้เหมือนกัน
คนเขาบอกว่าบางทีฝุ่นมันปกคลุมไม่ได้ตกนานแล้ว
แล้วเวลาฝนตกมาทีมันเลยลื่นมากอะนะคะ
ต่อมาช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าตำรวจสนลาดพร้าว
รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถเมย์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตบนถนนลาดพร้าวขาออก
ปากซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งแขวงคลองจันทร์เขตบางกะปิ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถเมล์โดยสารประจำทางสาย เก้าหก สายหมอชิดมีนบุรี
และยังพบผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ เป็นชายอายุ สิบเจ็ด ปี นักศึกษาการศึกษานอกโรงเรียน
บาดแผลก็คือกระโหลกศีรษะแตกนอนตะแคงนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปหากลุ่มเพื่อนๆที่ย่านมีนบุรีนี่แหละ
คาดว่าน่าจะขับขี่รถมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ไปเฉียวชนกับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
แล้วก็เสียหลักล้มลงเนื่องจากถนนลื่น
ก่อนที่รถเมย์ที่วิ่งมาก็เบรกไม่ทันล่ะค่ะเลยทับร่างเสียชีวิตนะคะ
มาอีกสองชั่วโมงค่ะเวลาประมาณแปดโมงเช้า
มูลนิธิร่วมกระตันยูก็ได้รับแจ้งอีกว่ามีอุบัติเหตุ
รถกระบะป้ายแดงชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ที่บริเวณสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ถนนเพชรกะเสมนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นข้าราชการครูด้วย
สอบถามคนขับรถกระบะป้ายแดงก็รู้ว่าเขาเนี่ยขับรถมาตามทาง
แล้วอยู่ท้ายรถมันเกิดสะบัดค่ะ
ก็เลยทำให้เขาเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลาง
ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์คู่กรณี
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ